งานศพที่ราชบุรีเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยงานศพเกือบเกือบจะมีศพเพิ่มอีกค่ะ
ไปยิงกันกลางงานเลยอะ ใช่ค่ะถือว่าอุกอาจมากมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้เองนะคะแต่เบื้องต้นเท่าที่สอบสวนดูเนี่ย
หลายฝ่ายเชื่อเหลือเกินว่าเป็นความขัดแย้งในเรื่องการเมืองท้องถิ่น
หลายคนเคยได้ยินนะว่าการเมืองท้องถิ่นนี่เขาก็ดุเหมือนกัน มันแรง
ลองดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางงานศพเลย
แต่มันก็มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นด้วยนะเพราะตอนแรกเขาจะไม่ได้จัดงานศพที่สาลานี้
แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศาลาสวดศพวัดท่ามะขามในอำเภอโพธารามค่ะ นายยิ่งพันธ์กันเกตกำนันตำบลดอนทรายเนี่ยเขากำลังเป็นประธานงานศพกำลังลุกขึ้นไปจุดธูปเทียนบูชาพระอยู่ๆได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้งปั้งคือเสียงปืนดังรัวขึ้นหลายนัดพค่ะ ระเพระที่มาสวดคนร่วมงานศพเกือบร้อยคนเนี่ยกรี๊ดลั่นบางคนก็วิ่งหนีบางคนก็หมอบลงกับพื้นนะคะแล้วมือปืนก็หนีไปหลังสิ้นเสียงปืน
พอทุกคนเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละค่ะ

คือนางวราพรเนียมรักษาหรือครูนงนะคะเป็นผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลดอนทราย
มีคนเจ็บสาหัสแล้วก็มีบาดเจ็บเนี่ยรวมแล้วสี่คน
นายยิ่งพันธ์กำนันตำบลดอนทรายซึ่งก็เป็นหลานชายของนางวราพรด้วยนะคะ
คนที่บาดเจ็บสาหัสถูกยิงเข้าที่ลำคอทะลุหลอดลม
แต่ตอนนี้มีรายงานว่าอาการปลอดภัยแล้ว
นอกจากนี้ก็มีนายนครวันเพ็ญนางสมทวินศรีรัฐ
และนางมณ์เทียนใจธรรมซึ่งเป็นผู้สมัครสมาชิกสภา
เทศบาลตะบนดอนทรายได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เรื่องนี้ตำรวจขออำนาจสารออกหมายจับแล้วนะคะไวมาก
ออกหมายจับนายวัญชาติเนียมรักษาวัยหกสิบปี
คนนี้เป็นสมาชิกสภาอบจราชบุรีเขต
และเป็นน้องสามีของนางวราพรผู้ตายด้วย
เบื้องต้นเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหาครอบครองอาวุธปืนพกพาอาวุธปืน
แล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
นายวัญชาติเนี่ยมามอบตัวแล้วแล้วก็ปฏิเสธบอกว่า
ผมไม่ใช่มือปืนเนี่ยค่ะคนที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มีลายสีแดง
นั่นคือนายวัญชาติเนียมรักษานะคะ
มีรายงานว่าตำรวจรู้มาแบบนี้ค่ะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
คืองานศพงานนี้เนี่ยจริงต้องจัดที่สาลาหลังเก่าที่อยู่ด้านใน
แต่อยู่มีคนมาสั่งให้ผู้ดูแลการจัดงานศพของวัด
เอาศพมาจัดที่สาลาหลังเกิดเหตุที่อยู่ด้านนอกซึ่งเป็นสาลาหลังใหม่
ให้เหตุผลว่านายวัญชาติคนนี้เขาต้องการโชว์สาลาหลังใหม่
แล้วก็ยังมีการสั่งมหรสบมาเล่นบริเวณด้านหน้าสาราหลังเกิดเหตุด้วย
ไปถามเจ้าภาพว่าเออใครเอามหรสบมาเล่นให้หรือเปล่า
เจ้าภาพบอกไม่รู้ อยู่ๆมหรสพก็มาเล่นให้ไม่รู้เหมือนกันว่าใครส่งใครสั่งมา
นางสาวสิริพรเนียมรักษาลูกสาวของนางวราพรผู้ตายนะคะมั่นใจเลยเธอบอกว่า
มูลเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้ต้องเป็นเรื่องการเมืองเรื่องเดียวเท่านั้น
เพราะนายวัญชาติไม่พอใจเรื่องการลงสมัครเลือกตั้งท้องถิ่นของแม่เธอ
คือก่อนหน้านี้ก่อนเลยย้อนกลับไปแม่เธอเนี่ยเป็นคนส่งนายยิ่งพันธ์
ที่เป็นกำนันตำบลดอนทรายตอนนั้นเนี่ยที่เขายังเป็นแค่ผู้สมัคร
แม่เธอเป็นคนส่งไปสมัครเอง แล้วนายยิ่งพันธ์ก็ชนะได้เป็นกำนันตำบลดอนทราย ค่ะ
คู่แข่งนายยิ่งพันธ์ก็คือลูกชายของนายวัญชาติลูกชายแพ้
บอกว่าเนี่ยคือสาเหตุแรกและที่นายวัญชัยไม่พอใจแม่เธอ
สาเหตุที่สองแม่เธอยังมาลงสมัครนายกเทศมนตรีตำบลดอนทรายอีก
ก็น่าจะทำให้นายวัญชาติไม่พอใจมากขึ้นไปอีก
ลองฟังเสียงลูกสาวชี้แจงหน่อยนะคะ
แล้วแม่เป็นครูอยู่อนุบาล แม่เป็นครูเพิ่งเกษียณมา แม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับ
ใครเลย ลงแข่งการเมืองกันแค่นี้ทำไมทำไมมันจะต้องเลวร้าย
ที่แพ้ชนะเรายังไม่รู้เลยใครจะแพ้ใครชนะแพ้ชนะเราก็รับได้ตามตามที่ชาวบ้านเลือกอะ แล้วทำไมคุณต้องมาทำแบบนี้อะ
ด้านนายชาวลิตนะคะสามีของนางวราพรผู้ตายก็มั่นใจ
เหมือนกันค่ะว่าคนเกาะเหตุน่าจะต้องเป็นคนเดียวกับที่ตำรวจออกหมายจับ
ก็คือนายวัญชาติซึ่งอย่างที่เราบอกไปตอนต้น
ความสัมพันธ์ระหว่างนายชาวลิตกับนายวัญชาติคือพี่น้องกันนะคะ
เป็นพี่น้องกันเขาบอกเขาเสียใจมากทั้งที่เป็นพี่น้องกัน
ทำไมถึงมาก่อเหตุแบบนี้ทั้งทั้งที่ก็ไม่เคยมีเรื่องผิดใจอะไรกันมาก่อน
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้แล้วสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจเขาบอกว่า
ลูกเขยมาเล่าให้ฟังว่าเห็นนายวัญชาติชะโงกหน้าออกมายิง
แล้วตำแหน่งที่ยิงอะค่ะคือตำแหน่งยิงมันออกมาจากหลังพระประธานนะ อ๋อ